งเธอไม่ได้เธอจะงามวิไล เธอ
จะงามวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา
เหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา
รำกันเถิดนางเอ๋ย
ไอราแม่รำรำหรือรำ
แม่รำมหาหงลงตา

กันเอ่ยเอ่ยกัน

ชัดชาชัดชาชัดชาน้อยละแน่
แม่จะรำร้องระบำกัน
เอ่ย
โอ้
เมืองของเรา

แผ่บุญญาคุ้มภัย

ปิงวังยมนานไหล
ล่องลงใต้เลี้ยงเมืองไทย

กว้างไกลและไพศาล
ภูเขาตะการทุ่งลำธาร

มน้องพี่เกลียวกลม

น้องบัวไพศาลีตากฟ้าตากรีธา
พยุหะเติบโตทุกวัน

โกรกมารวมกันนครสวรรค์ของเราเอ้า

โอ้ถิ่นของเรานั้นก็จอ

โอถิ่นของเรานั้น
มขจรนครสวรรค์ มาละเว้ยมาละวะมาละเว้ยมาละวะ
แต่ของเขาของเราไม่มาตะละลา โหยหาโหย โห

โห
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอดสุดยอดโอ้โห โหฮิวโหฮิว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วสวัสดีครับ
ที่เกาะติดทั่วไทย ติดตามในตลอดข่าวเช้านี้นะ
ครับ โอ้โหใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ หน้าตลาดสดเท

เรียกได้ว่าปิดถนนหน้าตลาดกันเลยทีเดียว

ขนาดนั้นไม่ขนาด นั้นค่ะ ทุกคนก็มารอชม

มาในวันนี้นะครับโอ้โหอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณน้องๆด้านหลังก่อน

ห้าสิบเก้า จากจังหวัดนครสวรรค์

แบบนี้เราต้องไปคุยกับครูผู้ฝึกสอน กันหน่อยรออยู่ด้านนู้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับอาจารย์

ข้ามจังหวัดจังหวัด

รสวรรค์กับพิจิตรเมืองพี่เมืองน้องกันค่ะครับ

โชว์เยอะค่ะ โชว์หลายที่เลยค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จัดพิเศษสำหรับรายการ ตลอดข่าวอืม

ครับ ใช่ค่ะ จัดหนักจัดเต็ม

งงงเลย มากันกี่ชีวิตคะวันนี้อาจารย์

ฝึกซ้อมกันอย่างดีเลยนะ ค่ะเอาล่ะ ซ้อมกันมาอย่างดีค่ะ

ขอบคุณคุณครูก่อนนะคะ ช่วงนี้ค่ะ

เพราะว่าเรามาพิจิตรทั้งทีคุณผู้ชมเขาขึ้นชื่อมาก

ตลอดเที่ยวกันเยอะรวม ไปถึงวันพรุ่งนี้ครับ
ก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีด้วย โอ้บึดจำบึด

แล้วก็ไปหาของดีเมืองพิจิตรกันต้องค่ะค่ะ
ไปเจอคนนี้ก่อนพ่อเมืองพิจิตร

ตอนนี้ รออยู่แล้วไปกันครับตามมาครับ คุณผู้ชมครับไปเลยค่ะท่านผู้
มันไม่มีอะไรหนีไปพ้นไปจากกาแฟ

เป็นวิถีชีวิตของชาวพิจิตรเลยไหมคะ
ต้องบอกว่าพิจิตรเนี่ยเป็นเมืองที่เหมือนกับเป็น คนอาจจะยังไม่รู้จัก
แต่จริงๆก็คือความเรียบง่าย

ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ slow life นี่มาที่นี่ไม่ผิดหวัง มาแล้ว

มีชาฮะชาร้อน
ชาร้อนฮะ แล้วก็ไข่ลวกครับ

เช้านี่ทานชากาแฟแล้วก็มีไข่ลวกตามไปด้วย

เมื่อสักครู่นี้เฮียคนขายถามว่าชาร้อนไหม อืม

เลย ขายแล้วยังไม่รู้เลยว่าชาร้อนหรือเปล่า
เห็นบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายมานานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โหเขาบอกว่าตั้งแต่รุ่นอากง
ก็ประมาณมาถึงวันนี้นี่ก็เกือบ๖๐ปีแล้ว

อ๋อ โอเค ครับ อากงก็คืออากง ประมาณ หกสิบ ปี ร้านเก่าแก่ของตลาด

ชิมหน่อย โอ้โห สดชื่นเลย หวานแล้วก็อุ่นเป็นไง

ฝนตก แบบนี้ อากาศเย็นๆสบายท้องดีจริงๆ รสชาติเยี่ยม
ครับพูดง่ายๆถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครกาแฟโบราณอย่างเงี้ย
ครับ หาได้ยากค่อนข้างยากครับ
จะมีแต่ร้านกาแฟสดทันสมัยเอา
เอาล่ะชิมชากันแล้วร้อนๆสว่างส

อ้าว ชิมไข่ คุณชนะชิมไข่

สั่งมากินคนเดียวครับ ถ้าอยากจะกินสั่งเพิ่ม
ฮะ ค่ะ เอาเลยค่ะคุณโดบไปเลยค่ะแหมคุณชนะ
แต่ว่าจะทานไข่ลวกให้อร่อยมันต้องมีเครื่องปรุงถูกไหมครับท่านผู้ว่า

ซีอิ๊วลงไปแล้วก็ต้องมี พริก ไทยเล็กน้อย พริก ไทย
ครับปึ๊บเยอะเกินไปก็ไม่ดี
นต้องคนกันใช่แล้ว

ครับแล้วแต่ เครื่องเทศมันเข้ากันนิด

ท้องสิ เร็ว ยื้ออยู่นั่น อ่าเป็นโปรตีน เอา อืม โอ้โห อย่างนี้พลังล้นแน่นอน
แต่ว่าไม่ใช่แค่ของกินที่อยู่บนโต๊ะ
ถ้าพูดถึงพิจิตรนี่ของดีเยอะมากแล้ว

เรียกว่าผมมาอยู่พิจิตรได้หนึ่งปีเนี่ย

นี่มาวันเดียวกินแทบทุกร้านในพิจิตรแล้วค่ะ

เพราะว่าหลายจุดหลายที่ในตลาดสดแห่งนี้

ได้เลยค่ะเชื่อเลยค่ะ
น้องใบตองตามมาอย่าไปแวะร้านไหน

ครับ ถ้าพูดง่ายๆว่าในพิจิตรเนี่ย อ่า
ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร ครับผม ค่ะ
เจ็ดหมื่น กว่าครัวเรือนเนี่ยเป็นเกษตรกร
ทีนี้ปัญหาคือว่าทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ย
มีราย ได้ เพิ่มอย่างชัดเจน ราย ได้ ครับ

เพราะทุกปีเนี่ยเราจะเจอกับปัญหาเรื่อง
ทำไม ราคา ข้าว ตกต่ำราคาข้าว ตกต่
ทำไมผลผลิตไม่ได้ตามต้องการ
ทำไมไม่เป็นที่ปลอดภัยกับผู้บริ

ข้าวที่ออกจาก พิจิตร
ข้าวที่ประทับตาแบรนด์ดาวชาละวัน

ครับครับราคามาตรฐานก็แบ่งออกเป็นหลายเกรดนี่

เริ่มต้นหนึ่งกิโลกรัม ไม่แพงราคาถูก

เยอะจริงเอาล่ะ ต่อมามะม่วง เยอะจังเลย อีกหนึ่งอย่าง ก็ต้องบอกว่า
เป็นมะม่วงที่คนพิจิตรทำขึ้นเอง
แล้วบอกว่าเนี่ย เอ่อเรียกว่าเป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรอีกอย่างหนึ่ง
คือในยุทธศาสตร์ของพิจิตรเนี่ย

ก็จะให้เกษตรกรเนี่ยมาทำค้าขายมาทำอาชีพธุรกิจเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ค่ะ อืม

ก็นำมะม่วงมา ทำอบแห้งบรรจุภัณฑ์อย่างดีแล้วก็ นำไปจำหน่าย ค่ะ เป็นอบแห้ง แล้วก็ ค่ะ

ลองลองชิมดูฮะว่า เป็น ยังไงบ้าง สุด ยอดสุดยอด อะยังมีของกินอีกเยอะแยะเลยนะคะน้องใบตองค่ะ อร่อยมาก อันนี้

ยงในเรื่องเกี่ยวกับมะขามแก้วอยู่แล้ว
แต่วันนี้นอกจากมีมะขามแก้วเรามีส้มโอแก้วอยู่ด้วย
เพราะว่าถ้าพูดถึงส้มโอเนี่ย
หลายคนก็จะนึกถึงชัยนาท ค่ะ
หลายคนก็จะนึกถึงพิจิตร พิจิตรเนี่ยมีพันธุ์ส้มโอที่ดังมากเลย ครับ
คือพันธุ์ท่าข่อย เป็นเอกลักษณ์ ครับ
เพราะฉะนั้นเรานำผลิตภัณฑ์ส้มโอท่าคอยเนี่ย

นี่คือ ลูกอมชนิดหนึ่งเลย แต่เป็นลูกลูกอมเลยอะอืมลูกอมต้อง
อมที่ทำมาจากส้มโอ ลูกอมส้มโอ ทานดูนะครับ อืม ด้วยหวานหวานๆเปรี้ยว กินเพลินเลย นี่ของเขา
เห็นแล้วเห็นแล้วน้ำลายไหลอยากจะทานมาก
ชุ่มคอจังเลยอะ นี่นี่นี่ใครชอบปลาร้า
นี่คือส่วนหนึ่งของ วิถีชีวิตของคนพิจิตร

นำมาแปรรูปแล้วได้ใช้ทานไว้นานเนี่ยก็คือปลาร้า แล้วปลาร้าตอนนี้ในส่วนของพิจิตรเองเนี่ยปลาร้าแม่ประนอมเนี่ยถือว่าอันดับหนึ่งเลย สุดอ๋อ โอ้โห
ยอดไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนพลาด ขออนุญาต ชิมยังไงอะ

กลิ่นของปลาร้ากับเครื่องเทศสมุนไพรต่างค่ะ

ร้อนๆจากดาวชลวันด้วย โอ้โห สุดยอด

เลย สดหน่อยคุณผู้ชมค่ะ จำหน่ายกันเป็นกล่องอย่างนี้เลย เอาอิ่ม กันแล้ว

เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ นิ้วล็อกคือ อันนี้
นิ้วแบบเคล็ดขัดยอก หนัก
นิ้วก้อนหินเนี่ย ไม่ใช่นิ้วอย่างนี้

ไม่ติดฮะ เอาออกได้ครับได้ครับ เอาออกได้ไหมคะ
อ๋อ จะ ก็คือ
จะช่วยทำให้นิ้วของเรามันได้ยืดเหยียดคลาย ครับ

แล้วก็ในเชือกกล้วยที่ทำมาประดิษฐ์เนี่ย ครับ

มีส่วนผสมของสมุนไพร อยู่แล้วอ๋อชุบ

มันใหญ่นิ้วโป้งมันใหญ่มันเอาออกไม่ได้
บ้านไหมคะ นี่นี่นี่เอายังยังมีอีก

อันนี้ชัดเจนเลยเป็นสินค้าที่ขายดีมากค่ะ
จนกระทั่งมานำอยู่บนสายการบินหลายแห่ง
นั่นคือผลิตภัณฑ์เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรของ ทุ่งทรายทอง ครับ

ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายรัดเอว
ซึ่งข้างในเนี่ยด้านในเนี่ยก็จะมีสมุนไพร อ๋อ

เราเอาอย่างนี้เข้าไปในเตาไมโครเวฟ

ได้ได้หมดเลยสะดวกเลยฮะ ครับ
ให้สามารถใช้ได้กับคนปัจจุบัน คนปัจจุบัน ให้ได้เห็น

นี่สนามที่วัดท่าหลวงเนี่ย เป็นสนามประวัติศาสตร์ แล้วก็ที่ยิ่งใหญ่ใน ปีนี้ก็คือมีการ ค่ะ เชิญชวน ค่ะ

เฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่า น โอ้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้แล้วเรา เตรียม บรรยากาศไว้เลย นะคะห้ามพลาด เลยยิ่ง กว่าใหญ่กว่า ในทุกๆปี แล้ว ที่สำคัญ ก็คือว่ามีนิทรรศการของคู่เรือประวัติศาสตร์ อ๋อ
กันครับ เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมยังอยู่กับเรา
นะครับตลอดข่าวเช้านี้เรามาสดกันที่จังหวัดพิจิตร
มาในช่วงนี้สัญญงกัญญากันไว้แล้วว่าเราจะไปแจกเสื้อตลอดข่าวกัน
แต่ว่าสองสาวข้างผมคุณนิวนาวน้องใบตองไปไหน
นิวนาวใบตองอยู่ไหนเดี๋ยวจะไปแจกเสื้อกัน
โอ้โหอยู่ไหนเนี่ยไม่ทำเงินทำงานหายไปเที่ยวซะอย่างนั้น
เออ นิวนาวใบตอง

ลาดสดจริงสดมากเลยสดเหมือนเราสองคนเลยคุณ
นี่เขาบอกว่าแถวพิจิตรแถวเนี้ย
ผักแบบนี้หน่อไม้แบบนี้ นี่ฐานทะเลก็มีคุณ อร่อยใช่ไหม
กุ้งสดมากคุณค่ะ นู่นๆเดี๋ยวแวะตรงนู้นตรงนู้น ใช่แล้วค่ะ เออเออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรคะ สวัสดีค่ะ
อะไรนะ ไข่เน่า ไข่เน่าเขาเรียกไข่เน่าอย่างเงี้ยเหรอคะเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง อะไรนะ
กินสดได้เลยเหรอคะอุ้ยตายแล้ว
คุณแม่ เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมอะมันเป็นผลไม้หรือว่ามันเป็น ผลไม้ ผลไม้
ไข่เน่า อืมมันเปรี้ยวๆด้วย อืมคุณผู้ชมไข่เน่า เหมือนพุทรา
เดี๋ยวไปดูร้าน นู้นดีกว่า ขอบคุณนะคะ อร่อยมากขอบคุณนะคะ

นมจีน ขนมจีนหัวดงด้วยจีนโ ห

โอ้โหของดองของดอง

คุณพี่สวัสดีค่ะ

ชื่อพี่อะไรหรือเปล่า ชื่อพี่เลยค่ะ

ขายหอยดองปูดองปลาร้า

เป็นปลากระดี่ล้วน

ติดตามไทยรัฐทีวีมานานหรือยัง นานแล้วค่ะ

อย่างนี้เราต้องมีอะไรตอบแทนหน่อยไหม มี

ปลาร้าเนี่ยนะคะเรียกว่าคุณที่อยากจะแซ่บนะคะ

นี่ใหม่ๆแกะถุงเลยนะคะ

ลึกให้ดูไทยรัฐทีวีนะคะ ก็ได้แล้วง่ายมากๆเลยวันนี้เราบุกมาแจกสดๆถึงเมืองพิจิตรเลยคุณผู้ชมค่ะ คุณชนะนี่ได้แล้วหนึ่งคนเย้ แล้วคุณชนะล่ะคะเป็นยังไงบ้างทางนู้น สือพิมพ์ไทยรัฐ แหม

น้องใบตองน้องนิวนาวนี่ผมอยู่อีกจุดหนึ่งของตลาด
แล้วตอนนี้ผมกำลังเดินเฟ้นหาของดีของอร่อยอยู่
แล้วตอนนี้อยู่ที่ร้านที่เขาขายพวกเครื่องเทศ
สวัสดีครับคุณป้าครับโอ้โหขายดีไหมวันนี้
พอได้ พอได้นะถ้าขายไม่ดีก็ตั้งใจขายต่อไปแล้ว
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาซื้อด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมาช่วยเขาขาย
มันขายดิบขายดีกันไปแล้วตลอดข่าวมาทั้งที
รับรองขายดีกันทั้งตลาดแน่นอน แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับ
มาตรงจุดนี้ระดับผมแล้วต้องมาหาของกินที่มัน
เตะจมูกเตะจมูกมากมากเลยแล้วตอนนี้กำลังถึงแล้วนี่
กำลังตักข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับเอ้าไปดูกันหน่อยว่าเขาขายอะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ
อ่านางจัญญามณีกาศค่ะ คุณจันยา คุณจันยาขายอะไรครับเนี่ย
ขายหมูย่างข้าวเหนียวหมูย่างหมูฝอยหมูแผ่นหมูโกะแล้วก็ลาบค่ะ
มีหลายอย่าง ค่ะ อ๋อมีหลายอย่างเลยนะ ร้านของเราเนี่ยผมได้ข่าวมาบอกว่า
เป็นร้านหมูปิ้งคู่เมืองพิจิตรถ้ามาพิจิตรแล้วไม่ได้มาทานร้านนี้
แสดงว่ามาไม่ถึงพิจิตรถูกไหม ค่ะมาไม่ถึงค่ะต้องมาทานก่อนถึงจะถึงค่ะ
ถูกต้องเป็นคนพิจิตรด้วย โอ้โหอยากจะทานสักไม้หนึ่งก็ได้ ค่ะเป็นคนพิจิตรค่ะ
เลยค่ะได้เลยค่ะ ขอทานสดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ จัดมาเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณพี่จัญญาครับนี่
หมูปิ้งหมูปิ้งสดเลยเพิ่งย่างมาเมื่อสักครู่ร้อนๆ ทาน ค่ะ
เลยนะ อืม อร่อย
เอาล่ะไหนมาถึงร้านนี้ทั้งทีคุณผู้ชมครับต้องถามคำถามเพื่อที่จะแจกเสื้อกันหน่อยเคยดูไหมไทยรัฐทีวี
คุณป้าจัญญาชอบรายการไหนมากที่สุดครับ
ตอนเช้าอะค่ะรายการตอนเช้า
อะไรนะเช้านี้ตลอดข่าวเช้านี้ค่ะ

นึงอะค่ะโอ้งั้นถามต่อได้ไหม
ได้ค่ะ คุณชนะค่ะ คุณชนะหล่อสุดค่ะ ถูกใจ คุณชนะ ค่ะชอบใครมากที่สุด แน่นอนรอ
สุดอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมมีผู้ชายคนเดียว
เอาล่ะขอบคุณพี่ชัญญาแล้วครับเดี๋ยวเราแจกเสื้อแจกเสื้อ
ตลอดข่าวเช้านี้ให้ไปเลยนะครับหนึ่งตัว
แลกกันนะตลอดข่าวเสื้อตลอดข่าวหนึ่งตัว
ตัวนี้แลกกันกับหมูปิ้งหนึ่งไม้
เอาล่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณพิจัญญาครับ
เอาล่ะเดี๋ยวไปเจอกับสองสาวตอนนี้รออยู่แล้วครับ
นี่แหละคุณผู้ชมไปแจก เสื้อกันมาถึงในตลาดเลยนะคะ ค่ะ
โอ้โหไม่รู้คุณชนะไปอยู่ไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยคุณ
ไปได้ของกินมาด้วยนี่สิเรื่องของเรื่อง

เอาของกินเนี่ยไปแลกกับเสื้อเอาเสื้อไปแลกของกิน
มันไม่คุ้มคือเขาได้เสื้อแล้วเราได้ของกิน

ใช่หรือเปล่าซื้อหรือเปล่า เอาอะไรไปแลกเขา

เออก็ยังดีก็ยังดี ค่ะ

บะหมี่ชาละวัน จะบ้าเหรอ เนื้อจระเข้

เป็นบะหมี่ของขึ้นชื่อที่จังหวัดพิจิตรนะครับ

นี่แหละเฮียเซียมเซียมชวนชิม
ที่อำเภอตะพานหินไม่ไหวแล้ว

มาถึงตะพานหินจังหวัดพิจิตรทั้งที
ต้องหมายถึงรสชาติแห่งเมืองตะพานหินที่นี่ครับ
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวด้านหลังของผมนี้
โอ้โหอยู่คู่เมืองตะพานหิน
จังหวัดพิจิตรมานานถึงสี่สิบปี

บะหมี่เมืองชาลวัน
มาร้านนี้ผมอยากจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสักหน่อย

ที่นี่ก็ต้องเป็นบะหมี่กวางตุ้ง

บะหมี่แห้งด้วย เพราะฉะนั้น กวางตุ้งที่เป็น

ครับ อ่า จัดมาเลย จะเป็นหมูอบครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ

อ๋อสี่สิบกว่าปีแล้วล่ะครับผม สี่สิบ

จะเริ่มทำตั้งแต่ตีห้าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะ

โอ้แฮนดเมดทำเอง

ด้วยครับของเราเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะครับ
จะไม่มีพวกอ่าผงปรุงรสอะไรทั้งสิ้นแหละครับ อ๋อ

งั้นเฮียจัดมาเลยนะ โอเค ครับ

น้ำซุปเขาเจ้มจนจริง

เฮียเขาบอกว่าไม่ต้องปรุงเลยอร่อยอยู่แล้ว
ทานบะหมี่อย่างเดียวไม่ได้หรอกต้องทานคู่กับหมู
หมูอบของเขาเป็นอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อ
มาที่นี่นะครับบะหมี่เมืองชาลวัน
เซียมชวนชิมไม่ทานไม่ได้ครับ
เหนียวนุ่มหวานมัน เหนียวนุ่มจริง

ถือว่ายืนยันการันตีความอร่อยของร้านนี้นะครับ
ร้านบะหมี่เมืองชาลวันเซียมชวนชิม
พอทานแล้วต้องมาขอบคุณเจ้าของร้านกันหน่อย

แต่ว่าไม่ได้พกตังค์มา

จะรังเกียจไหมขอจ่ายเป็นเสื้อตลอดข่าวแทนได้ไหม

โอกาสหน้ามีขอเรียนเชิญอีกครั้งแหละครับได้ครับ

เดี๋ยวเรามอบกันหน่อยแล้วกันนะครับเสื้อตลอดข่าวมอบให้
กับเฮียเซียม ผมมีนี่ให้ด้วยสติ๊กเกอร์ไว้แปะที่ร้านให้ดูว่าตล
ข่าวมาตลอดชิมแล้วถึงนี่เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ อร่อย อร่อย โอ้โหอยากกิน อะ
ข้าวเม่าทอด ข้าวเม่าทอดเมืองพิจิตรเนี่ย อืม

สร้างรายได้ปีหนึ่งเป็นล้านล้านเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันเลยอยู่ที่วัดหาดมูลกระบือจ้า
นอกจากประเพณีแข่งเรือยาวที่จังหวัดพิจิตรนะคะ

แล้วก็ที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่คู่กับประเพณีนี้
นั่นก็คือข้าวเม่าพอกหรือข้าวเม่าทอดนั่นเองค่ะ
เป็นสิ่งที่คู่กับประเพณีแข่งเรือยาวพิจิตร
ใครมาก็ต้องซื้อวันนี้เรามาถึงที่เลย
นี่นะกำลังทำอยู่เลยสวัสดีค่ะคุณพี่ขา

ทำแป้งที่มาของข้าวเม่าพอกเนี่ยก็คือ
เอาข้าวเม่าที่เหมือนกับปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
คล้ายๆแป้งใช่ไหมมีข้าวเม่ามีแป้งมีน้ำตาล
มาคลุกรวมกันใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาพอกกับกล้วยไข่
แล้วก็เอามาทอด ถูกไหมคะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาแป้งมาโปะทับอีกทีนึง
สมัยก่อนนี่ขายกันแค่ สาม บาท ห้า บาทนะคะ
แต่ว่าปัจจุบันวัตถุดิบแพงขึ้นก็เลยราคาอยู่ที่แพ็คละ สามสิบ บาท
แต่ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยก็เข้าวัดเข้าวัดทั้งนั้นเลยค่ะ
การทำข้าวเม่าพอกชาวบ้านตำบลย่านยาวอำเภอเมืองพิจิตร
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ แบ่งหน้าที่กันทำตั้งแต่เช้า
เริ่มตั้งแต่แผนกปอกกล้วยไข่นำกล้วยมาพอกกับข้าวเม่า
ที่ผสมด้วยมะพร้าวและน้ำตาล
จากนั้นส่งมายังฝ่ายทำหน้าที่ทอดกล้วยไข่ด้วยเตาฟืน
ตั้งกระทะร้อนทอดกล้วยไข่พอกด้วยข้าวเม่าจนสีเหลืองได้ที่
และส่งต่อมายังฝ่ายทอดหน้าข้าวเม่าที่ใช้แป้งผสมไข่และเกลือ
ทอดในน้ำมันร้อนๆนำมาโปะไว้เป็นหน้าข้าวเม่า
จากนั้นฝ่ายจำหน่ายจะห่อกระดาษใส่ถุง
เป็นการทำงานที่มีระเบียบขั้นตอนจริงค่ะ

ขอลองทอดหน้าข้าวเม่าพอกดูสักหน่อย

ต้องยกให้เป็นหน้าที่ของเหล่าแม่เหมือนเดิมดีกว่า
เพราะต้องใช้ความชำนาญในการทำหน้าข้าวเม่าให้สูงและสวยงาม
สำหรับการทำขนมข้าวเม่าพอกที่จำหน่ายในงานแข่งเรือยาว
เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาเมื่อราวเจ็ดสิบปีก่อน
ตั้งแต่อดีตเจ้าอาวาสวัดหาดมูลกระบือรูปเดิม
นั่นก็คือหลวงปู่วิเชียนหรือพระครูพิเชษธรรมคุณ
เป็นรางวัลให้แก่ฝีภายที่ชนะการแข่งขัน
เขาทำกล้วยทอดแล้วก็ข้าวเม่าพอกเนี่ยมารวมกันที่วัดนะ

จะได้ข้าวเม่าพอกหรือกล้วยทอดไปเป็นรางวัลทุกลำนะฮะ
ตอนหลังเนี่ยมีเหลือเยอะ
ทางวัดก็คิดว่าน่าจะไปทำอะไรดีที่เป็นประโยชน์
หลวงพ่อท่านก็เลยรวมกลุ่มกับชาวบ้าน
ก็จำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาไม่แพงมาก
สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ปีนี้
จะใช้มะพร้าว สองหมื่น ลูก

จากเดิมสั่งที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่ราคาค่อนข้างแพงจึงต้องการลดต้นทุน
ส่วนกล้วยไข่ใช้ประมาณ ห้าหมื่น หวี
น้ำมันที่ใช้ทอดก็ร่วม สองร้อย ปี๊บค่ะ
และยอดจำหน่ายปีที่แล้วขายได้ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แต่ต้นทุนก็ประมาณหนึ่งล้านบาทแล้วค่ะ
เนื่องจากกล้วยไข่และมะพร้าวหายากและราคาค่อนข้างแพง
ส่วนปีนี้คาดว่าจะทะลุเป้า หนึ่ง ล้านบาทเช่นเดิม
นอกจากความอร่อยของข้าวเม่าพอกที่อยู่คู่กับประเพณีแข่งเรือยาวแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กันนั่นก็คือความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้าน
ที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ นอกจากจิตอาสาและร่วมกันทำบุญจริงๆค่ะ
มากนะโดยเฉพาะการทอดข้าวเม่าพอกเนี่ย ต้องใช้คนเป็นจำนวนมาก
ที่มีต่อพระเด็จพระคุณหลวงพ่อเดิมอยู่
ให้ความสำคัญกับทางวัดก็มาช่วยงานกันตลอด

ก็พยายามที่จะ ส่งเคราะห์โยมนะ

พยายามรักษาโยมที่เข้ามาช่วยวัดอยู่แล้ว

นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
นอกจากจะอิ่มท้องแล้วนะคะ ยังอิ่มบุญด้วยค่ะ

จอได้ไหมหลุม จากหน้าจอ น่า ทาน มากเลยนะคะน่า กิน มาก ครับ
หนึ่งปีมีครั้งเดียววันพิเศษเท่านั้นด้วยนะ ใช่แล้วค่ะ

ตลอดข่าวสุดสัปดาห์วัน อาทิตย์บ่ายสองโมง ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะบุกกันพาไปทอดข้าวเม่ากันถึงที่เลยคุณค่ะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้า
เดี๋ยวจะแจกเสื้อกันต่อเนื่องเลยทีเดียว

คุณผู้ชมครับในเบรกนี้นะครับตลอดข่าวเช้านี้
ยังอยู่กันที่นี่แล้วก็จะแจกเสื้อกันต่อเนื่องเลย
แจกไปสองร้านแล้วแหมหาอีกร้านหนึ่งดีไหมผู้โชคดีของเรา

คนก็เยอะพ่อค้าแม่ค้าเองประชาชนเอง

ใช่แล้วจะถอดให้อยู่แล้วตะกี้ ใจเย็น

แต่ว่าผมได้ยินเสียงเสียงบทสวดเนี่ยเราอยู่ในตลาดทำไมเราถึงได้ยินเสียงบทสวดมนต์
เอาเสื้อแจกพระได้ยังไงอะ

แปลกมันแปลกอยากรู้ว่าร้านนี้อยู่ไหน
ไปดูกันหน่อยไปตามหาแหมเสียง

ไปตามหาต้นต่อของเสียง
เอาพี่ซื้ออะไรคะ ร้านนี้น่ากิน นี่ไง

เสียงเหมือนมาจากร้านนี้แหละคุณชนะ ใช่ไหม
ร้านสัมมาคารวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สัมมาอรหัง เจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ สัมมา แหม เดี๋ยวทักทายทักทายก่อน
สวัสดีครับ
สนใจมากร้านสัมมาอรหังไม่ใช่สัมมาคารวะนะ ครับ ต้องรู้สัมมาคารวะตอนนี้ขายของ
นับใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะ พี่เข้ามารอซื้อดูสิดูสิเออ ให้คุณพี่ขายของไปก่อนแป๊บนึงคุณผู้ชม แล้ว
แล้วคุณทำอะไรอะ หาก่อนสิ
น้องใบตอง เป็นยังไง ค่ะ หารางวัลที่หนึ่งอยู่ โอ้โถเอ้ย มัดเจ็ดสิบอันนั้นอีกเจ็ด สาม สิบ มัดเจ็ดสิบ สี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้า ร้อยห้าค่ะ เดี๋ยวนะอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร นี่นี่นี่ ห้าบาท ไม่ใช่

ห้าบาท ไม่เกี่ยวอะไรกับเลข ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเหรอ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวเลขไปหมดแล้วนะ เอาละขายเสร็จ

ป้า อะไรคะขึ้นหน้ามาเลยเดี๋ยวโชว์ความ สวย ป้าอะไร ข้างหน้าเลย ชื่อป้าอะไรดี วันเพ็ญ ป้าวันเพ็ญ ป้าวันเพ็ญแห่งร้านสัมมาอรหัง ชื่อก็ยังคิดแล้วเนาะ ป้าวันเพ็ญครับ
ช่วยบอกที่มาที่ไปของร้านอ่าเจ๊เพน
ช่วยบอกที่มาที่ไปของร้านหน่อยทำไมร้านเราถึงตั้งชื่อ

พระสงฆ์แบบนี้ครับ อืม ตื่นเต้นเลยเนี่ย ไปไหว้

ครับ อืม และหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน
น้ำนะ ครับ นั่นแหละป้าจะไปขอพร

ไปแล้ว ไปไหว้มาแล้วเป็นยังไงคะ ขอพรให้

ค้าขายรุ่งเรืองมากขายอะไรบ้าง
ในร้านคะ อ๋อขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างที่อยากซื้อ เอาบอกหน่อยบอกหน่อย อันนี้ลูกทำค่ะ
ลัด นี่คือสลัดผลไม้นี่สลัดผัก อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ค่ะและขายรางวัลด้วยนะคะ สลัดสลัด เตี๋ยวลุยสวน โอ้ย อันนี้น่าสนใจมาก

นี้มันเป็นวันอะไร ทางนี้เลยทางนี้ วันที่หนึ่ง
หวยออกแปดสิบบาทค่ะแปดสิบบาท วันหวยออก แปดสิบบาท นี่แบบใหม่แบบใหม่
ตเตอรี่แบบใหม่ เป็นแบบเล็กใช่ไหมคนสนใจถามเยอะไหมว่า ครับ
เปลี่ยนไป ค่ะ คุณแม่ตอบว่า สนใจค่ะ แต่คุณแม่ตอบ
ประหยัดกระดาษค่ะ เออดีจังเลย ประหยัดกระดาษค่ะ
ประหยัดกระดาษ แปดสิบ บาทรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ได้ด้วยนะคะ ตองศูนย์ข้างหน้าแล้ว คือ

นะคะแปดหนึ่งหก สองใบสองใบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ถัดมาหนึ่งหกรางวัล

พูดถึงเรื่องของตัวเลขแล้วเนี่ยนะคะคุณป้า

สามสอง

มาเจอกับป้าเพล
แจกเสื้อแล้วก็ใส่กันเลยแบบนี้
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอน้องใบตองรวยๆเฮงๆแล้วมาแบ่งเราด้วยนะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระทำบุญกัน
แต่ถ้ามาที่พิจิตรเนี่ยจะไป ไหว้พระ ต้องไปที่ไหนดีครับ แนะนำหน่อย ได้ไหมคะ
ท้ายน้ำบางคลานค่ะ ไป

พ่อเงิน พ่อเงินหลวงพ่อเพชรค่ะ จังหวัดพิจิตรค่ะ

นี่ ค่ะ ค่ะ นี่ ยอด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับจากรายงานครับ
มีโอกาสมาเยือนจังหวัดพิจิตรทั้งทีนะคะ

เงินค่ะ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เคารพศรัทธาของชาวพิจิตร
เชื่อกันว่าใครที่มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพรท่านแล้ว ชีวิตจะพบเจอแต่ความสุขนะคะ
เช่นเดียวกันกับวันนี้ค่ะมีประชาชนจากหลายจังหวัดเดินทางเข้ามาไหว้พระขอพรกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ
วัดท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรแห่งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ห้ามพลาด
เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นวัดเก่าหลวงพ่อเงิน เนื่องจากท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่มานานกว่า สามสิบห้า ปีค่ะ
บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นไปด้วยแมกไม้เงียบสงบ
ที่แรกที่ไปเยือนคือศาลาท้ายวัด ซึ่งเป็นศาลาไม้ที่สร้างขึ้น
เพื่อประดิษฐานรูปหล่อขี้ผึ้งหลวงพ่อเงิน ได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้
นั่งสงบจิตสงบใจหน้ารูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง รู้สึกจิตใจสงบมากค่ะ
ท่านก็ได้อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดไทยน้ำนี้ ประมาณสามสิบห้าปี
ทีนี้ในช่วงระยะที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเงินได้อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดไทยน้ำนั้น
ช่วงระยะขณะนั้นท่านได้สร้างกุฏิ ขึ้นมา ให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้อยู่
แล้วก็สร้างหอระฆัง เอาไว้ตีสัญญาณ แล้วก็สร้างศาลาการประเรียน
เราก็สร้างอุโบสถ
ถือว่าวัดนี้เป็นวัดสำคัญของท่านอีกวัดหนึ่ง จึงเรียกว่าเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงินสร้าง ขึ้นมา
และที่เห็นอยู่นี้นี่คือเรือยาวโบราณของหลวงพ่อเงินนะคะ ชื่อสาวน้อยคืนชีพ
ปัจจุบันค่ะทางวัดท้ายน้ำได้นำมาเก็บรักษาไว้อย่างดี
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาชื่นชม รวมถึงให้ประชาชนได้มากราบไหว้
ปัจจุบันเรือลำนี้มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดท้ายน้ำคือรูปหล่อจำลองหลวงพ่อเงินขนาดใหญ่
หน้าตักกว้าง สิบ เมตร สูง สิบสอง เมตร ตั้งตระหง่านสะดุดทุกสายตา
ซึ่งทางวัดได้จัดสร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของญาติโยมและพุทธศาสนิกชนค่ะ
ในปัจจุบันนี้ ก็มีญาติโยมทั่วไป ทั่วสารทิศ
ได้มากราบไหว้ขอพรอยู่เป็นประจำเป็นเนืองนิด
มากบ้างน้อยบ้าง เฉพาะในหน้าเทศกาล หน้าหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นี่ก็จะ
มากมายไปด้วยศิษยานุศิษย์และที่เคารพนับถือ เป็นจำนวนมาก
หลวงพ่อเงินนั้น มีคนกล่าวขานอยู่ตลอดเวลา
บางคนบางท่านบอก ตั้งแต่เกิดมาอายุแปดสิบปี
ยังไม่รู้เลยว่าวัดเก่าหลวงพ่อเงินอยู่ที่ไหน พวกลูกหลานพามาก็
มาเห็นแล้ว ก็พลอยปลื้มใจแล้วก็ได้กราบไหว้ขอพร
ให้ไม่มีอายุมั่นขวัญยืน ให้โรคภัยไข้เจ็บไม่ให้มีมามาเบียดเบียนก็
ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน เช่นเดียวกัน

จิตรกรรมฝาผนังภาพวาดประวัติของหลวงพ่อเงิน วาดด้วยโทนสีสีเปียนะคะ
บอกเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งมาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้
ที่วัดท้ายน้ำแห่งนี้นะคะ ยังมีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเงินค่ะ
ซึ่งเก็บรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ของหลวงพ่อเงินเอาไว้
รวมไปถึงของใช้โบราณนะคะ ซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากค่ะ
คือในวันที่หนึ่งและวันที่สองและวันที่สาม
กันยายนนี้ซึ่งเป็นเดือนเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงิน
จึงจัดให้มีงานฉลอง หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ขึ้นจึงเชิญชวน
พี่น้อง ญาติโยม
ที่เคารพนับถือในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินก็มาร่วมกัน
ในงานฉลองหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ในวันที่สามกันยายนนี้
โดยพร้อมเพรียงกัน ก็ขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับโอ้โหหลวงพ่อเงินแห่งวัดท้ายน้ำ
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่จังหวัดพิ
จิตรนะ แล้ววันนี้วันที่หนึ่ง เอาล่ะ ใช่แล้ววันที่หนึ่งกันยายน

อยากไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสักการะกันได้นะคะ

เพราะวันนี้ตอนบ่ายสองโมงห้ามพลาดเลยไทยรัฐทีวี ของเราถ่ายทอดนะคะอืม
การออกสลากินแบ่งรัฐบาลสัญจรจังหวัดตรังด้วย
และน้องๆที่อยู่ข้างหลังนี้นางรามเหล่านี้เดี๋ยวจะมีโชว์กันต่อคุณผู้ชม
แต่ว่าให้น้องยืนรอพักกันแป๊บนึงเพราะว่า
สเต็ปต่อไปเนี่ยคุณพี่ขอโชว์ก่อนนะคะน้องๆ

ไปรำวงย้อนยุคเขาเป็นการอนุ
ประเพณีแบบเก่าแก่มาผสมผสานกับการออกกำลังกายร่วมสมัยค่ะคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าสเต็ปดิฉันเนี่ยจะได้หรือเปล่าไปกันเลย สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิดอยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยาก
เปลี่ยนชุดมาพร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ใบตองจะมารำวงย้อนยุคนะคะ
เกือบมาไม่ทันนะคะตอนนี้ข้างหลังเขาเริ่มแล้วนะคะมีการขยับขยับเยื่อนกันบ้างเล็กน้อยแล้ว
แต่ว่าที่สำคัญวันนี้เนี่ยใบตองนัดกับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรเอาไว้
คนที่กำลังร้องเพลงอยู่นี่แหละค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวขอเข้าไปคุยกับคุณพี่เขาหน่อยนะคะ ไปกันเลยรำวง ข้าหลวง
เหมือนดวงมาตอง น้องยืนดูเรืออยู่เหนือตะลิ่งริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มวังทองตามทิศติดคลอง สวัสดีค่ะ โอ้โห เพราะมากเลย ค่ะโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณใบตองนะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ครับค่ะท่านรองอนุชาเหรอ คะ ครับผม
เป็นถึงรองนายก เทศมนตรีเมืองพิจิตร เสียงก็ดีขนาด นี้ ครับ ฮะ ฮะ
ครับ ก่อนอื่นขอถามเรื่องที่มาที่ไปก่อนถ้าลองค่ะมัน เกิดขึ้นมาได้ยังไงสำหรับการรำวงย้อนยุคแบบนี้ อืม ครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราผสมผสานกับประชาชนใน ด้านของมวลชนนะฮะ ทั้งหมด ยี่สิบห้าค่ะ อ๋อ
ชุมชน เราก็ มีความคิดร่วมกันนะฮะอยากจะก่อตั้งตรงนี้ ขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม ยี่สิบห้า ชุมชน ค่ะ
แสดงความคิดเห็นหรือมีความสนุกสนาน มีการจัดการรำวงย้อนยุคกันกี่วันคะในสัปดาห์หนึ่ง

แล้วก็มา อ่าร้องรำทำเพลงมี ความสนุกสนานอะไรก็มาแลกเปลี่ยน อ๋อ ค่ะ

ลังกายด้วย และที่สำคัญคือแต่งตัวสวยมากวัน ออกกำลังกายแข็งแรงฮะแข็งแรง

ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวรำไปพร้อมๆกันโอเค เย้ ไปเลย โอเค เฮฮา

เย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็น
เย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกง
นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขง
อ้าวได้เหงื่อหรือยัง

อย เอา

คุณผู้ชมค่ะสนุกสนานมากจริงค่ะ

ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะประเพณีของไทยเราด้วย
มีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นวัยรุ่นนะคะ
รุ่นใหญ่ไปจนถึงผู้สูงอายุเลยค่ะ
ได้ออกกำลังกายได้เหงื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ

เกี่ยวกับการรำวงย้อนยุคของเราหน่อยค่ะ
อยากให้ทุกคนมีความสุขอย่างนี้
อยากให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งแข็งแรง
เพื่อที่จะต่อสู้ในวันข้างหน้าต่อไป
และอยากอนุรักษ์ประเพณีไทย

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวใบตองขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
เดี๋ยวกลับไปเจอกับคุณนิวนาวกับคุณชนะในรายการตลอด ข่าว เย้ ตลอด เช้านี้

เป็นรำวงย้อนยุคสนุกสนานเนอะ

คุณผู้ชมบอกดิฉันว่าระวังชะละวันนะน้องใบตอง

คือจะฆ่าดิฉันไปเหรอนี่ไม่ใช่ตะเภาแก้วตะเภาทอง

หมุนติ้ว เออ ไม่ปลอดภัยปลอดภัย เออ เอาล่ะ

แต่ว่าเราเนี่ยยังอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรต่อ เนื่องเลย ถูกต้อง
เพราะว่าในวันอาทิตย์ค่ะการแข่งขันเรือยาวประเพณีเนี่ย
เราเกาะติดบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน

บ่ายสองจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ

ส่วนตลอดข่าวเช้านี้วันนี้นะคะคุณผู้ชม

แม่พี่น้องประชาชนก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
หน่วยงานต่างก็ร่วมมือกันนะคะ

เอาล่ะแล้วด้านหลังของเราก็พร้อมอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนะคะ

คุณนะครับอาจารย์ครับ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเก้า
วันนี้นะคะมาโชว์ให้เราดูกันเต็ มวงเลย โอ้โ ห

ซึ่งปัจจุบันการรำกลองยาวแบบนี้ก็หาดูได้ยากแล้ว
และเนี่ยน้องๆมีตั้งแต่ระดับอนุบาลคุณผู้ชม

แล้วก็สืบสารประเพณีดีแบบนี้เอาไว้ด้วย
โอ้โหเรียกว่าเก่งตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลย
ใช่อยากจะให้คุณชนะลองขึ้นกลองมาก
ได้ เลยงั้นเอา กองมาเออแต่ เสียดายอย่าอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวกลองแตก
เอาโถ เอ้ยเสียดายเอ อ ค่ะคุณก็แหม คุณไปฝึกพากเรือยาวดีกว่า เออ เดี๋ยวรอดูวันอาทิตย์

กัน นะ เออ แต่ ต้องบอก นะว่าความสุขความสนุกที่พิจิตรยังไม่หมดแค่นี้ครับ
เรื่องกินเรื่องเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเรามีมาฝากวันต่อๆไป
ยังมีของกินมีเรื่องราวดีมาฝากด้วยนะคะ

แล้วก็สนุกสนานมากมายเลย ที เดียว ใช่ แล้ว

มาถึงช่วงท้ายของตลอดข่าว
เช้านี้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรา จะลากัน ไปด้วย ใช่ค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์

ขอบคุณนะจ๊ะ ลาไปด้วยการแสดงของน้องๆ

ครับ เชิญรับชมได้เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พักหลักอยู่ไหน ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่บนนภา สมสดสดสีรัศมีสาแสงงามตา แสงจันทร์อลามใจงามต้องฟ้าไม่งามเท่าหน้า
นวลน้องน้องใหญ่งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาย
ไทยงามมองพัดดวงจันท
วันละไม วาจากลางวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมควรยั่วยวนนะ
โอ้ย ให้มีดอกจิกมาแลกดอกจอกให้มีดอกจิกมาแลกดอกจอกผู้หญิงผมงอกผู้ชายผมดำตะละลา